เอามาดูต่อกันที่นักแสดงอิสระคนนี้กันหน่อยดีกว่านะบางคนเนี่ยย้ายค่ายเปลี่ยนผ่านตัวเองเป็นนักแสดงอิสระก็ดังกันเปรี้ยงปร้างแต่เธอคนนี้บอกเลยว่าเงียบกริบเลยทีเดียวนะคะเนท
อัปเดตกันหน่อยเห็นว่าเพิ่งรับปริญญาพร้อมกันกับอดีตคู่จิ้นน้องไบรท์นะคะแต่เห็นว่าแฟน
ก็เห็นคู่นี้แล้วก็ใจชื้นอยู่เหมือนกันไหนก็เป็นคู่จิ้นกันแล้วได้กลับมาเจอกัน
มีผลงานอะไรให้ได้ติดตามกันอีกหรือเปล่า
รวมไปถึงน้องเนสตอนนี้ยังโสดอยู่ไหม
ไปฟังกันเลยค่ะ เรียนมาพร้อมกันก็จบด้วยกันถ้าใครจบก่อนเดี๋ยวโกรธกัน ตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยว แล้วก็มีพิธีกรรายการ ถูกต้องค่ะฟรีแลนซ์ค่ะ ไปได้ทุก ตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระ